รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
วันนี้ที่สารายงานตัวนะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูค่ะ
จากหนาวไปสู่ร้อนเพราะฉะนั้นฝนก็เลยตกลงมาหน่อย
ปัจจัยเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของลมใต้ที่หอบเอาความชื้นพัดขึ้นมา
ก็เลยทำให้เกิดอากาศแปรปรวนในช่วงวันนี้จนถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเตรียมรับมือกันให้ดีด้วยนะคะ
ฉวยโอกาสทองตรงนี้ในการกักเก็บน้ำ
แล้วก็ระวังพืชผลการเกษตรกันด้วยค่ะ
การสภาพอากาศจนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานช่วงเช้าอากาศหนาว
กลางวันอากาศร้อนแล้วก็ปนฝนกันด้วยนะคะ
เกษตรกรต้องวางแผนการใช้น้ำ
และใช้วัสดุคลุมหน้าดินในช่วงฤดูแรง

ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกช่วงนี้อากาศชื้นมีฝนปนร้อน
จุดที่มีฝนลมค่อนข้างแรงเลยนะคะ
เกษตรกรควรค้ำยันกิ่งไม้ผล
ระวังโรคราน้ำค้างและศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ
ส่วนคลื่นในทะเลนั้นค่อนข้างสงบนะคะ
สำหรับภาคใต้อากาศชื้นมีฝนปนร้อนค่ะ
ควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนหลังฝนตก

และบริเวณทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร

กันตรงนี้นะคะสภาพอากาศจะแปรปรวน

พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรจะใช้โอกาส
ในการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแรงค่ะ
ส่วนใครจะท่องเที่ยวก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
วันนี้ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ